สำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปการเซลฟี่
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเจอจุดสวย
แวะเซลฟี่ก่อนคุณอาจจะต้องเปลี่ยนใจ

ถ้าเกิดได้ดูข่าวนี้เพราะว่าจอดรถเซลฟี่อยู่ดี
รถถลายลงเหวค่ะ
จริงโอ้โหเหวค่ะ
เหวค่ะ ไหลลงไปอย่างนั้นก็เละสิคะ
ทะเบียนเนี่ยจังหวัดแพร่อยู่ในสภาพอย่างที่คุณชนะบอกว่าเละค่ะ
รถมันถลายตกลงไปในเหวลึกแล้วมันเป็นเหวลึกประมาณสี่สิบเมตร
ที่ถนนสายสวนเขื่อนนาแคมนะคะอยู่ที่จุดก่อสร้าง
จุดที่กำลังก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่แคมอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่ ครับ
คือนายลาวนามสมมุตินะอายุห้าสิบสองปี
เล่าให้ฟังคนขับเนี่ยขับมากับเพื่อนเลยมาป๊าบ
มาจากบ้านแม่ลัวอยู่ที่ตำบลป่าแดง
พอมาถึงจุดเนี่ยจุดสร้างอ่างเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้
ก็จอดรถเฮ้ยถ่ายรูปดีกว่าภาพมันสวยดี
ถ่ายภาพวิวไหมเป็นจุดสร้างอ่างเลย
เพราะว่าบริเวณนี้มันสามารถมองเห็นเป็นมุมสูงลงไปค่ะ
และเป็นจุดที่ถ่ายรูปได้สวยงามมากวิวสวยงามมาก
แต่ว่าคือจังหวะที่จอดรถเนี่ยเขาหันหัวรถออกไปทางอ่าง
นึกออกไหมพุ่งหัวออกไปทางเหวเอาง่ายแล้วก็ติดเครื่องยนต์ไว้
แต่ก็รอบครอบอยู่นะดึงเบรกมือด้วย

ใช่แล้วก็ลงจากรถใช่ไหมเพลิดเพลินอยู่กับการถ่ายรูป
มุมนั้นนะมุมนี้นะจู่รถก็ค่อยเคลื่อนเคลื่อน
ออกจากจุดจอดนะคะคุณแล้วก็ไปชนกับแผงกั้นถนน
หลังจากนั้นตกลงไปด้านล่างที่เป็นห้วยอะค่ะคุณ
เหวตรงนี้ลึกสี่สิบเมตรสูงสี่สิบเมตร
ก็ยับเยินเสียหายทั้งคันอย่างสภาพที่เราเห็น
ตัวเองกับเพื่อนที่มาด้วยทำยังไงรู้ไหม
ยังไง งง ยืนงง และตกใจมาก งงดิ
เพราะไม่รู้จะทำยังไงมันทำอะไรไม่ได้
ก็เลยประสานขอความช่วยเหลือจากตำรวจสพพระธาตุช่อแห่
ให้นำชาวบ้านเข้าช่วยเหลือหน่อย
ประสานกับผู้รับเหมาที่กำลังสร้างอ่างเก็บน้ำไว้ด้วย

ใช้เครื่องจักรนะในการดึงรถขึ้นมา
เพราะว่ามันสูงมากเหวมันลึกมาก
เพราะถ้าหากว่าปล่อยไว้กลัวว่าถ้าฝนตกหนักล่ะ
ลำน้ำแม่แคมที่มีน้ำป่าไหลหลาก
จะพัดเอารถยนต์ไปกับกระแสน้ำแล้วมันจะเสียหายมากกว่านี้หรือเปล่า
อะไรอย่างนี้อันตรายมากนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเตือนใจคนที่ชอบถ่ายรูปแหละ
เซลฟี่แหละหรืออะไรต่างนานาแบบนี้
นี่ขนาดว่าเขาจอดรถแบบรอบครอบด้วยการดึงเบรกมือนะ

แต่จริงติดหรือไม่ติดถ้าเกิดมันเป็นเหวมันเป็นทางชัน
รถมันก็จะสามารถไหลลงไปได้อยู่ดี
อันนี้บอกคุณผู้ชมหรือบอกตัวเอง
บอกคุณผู้ชมด้วยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายต่อหลายคนเวลาขับรถไปเที่ยวนึกออกไหม
เจอจุดชมวิวอะก็อยากจะจอดแล้วก็ลงไปถ่ายรูป แป๊บนึงแป๊บนึง
คิดซะว่าแป๊บเดียวแบบนี้ไงมันคือจอดเกิดได้
ในที่ที่เขาให้จอดที่ปลอดภัยดีที่สุด

เซลฟี่จนไอติมละลายกลายเป็นน้ำ